ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
ออดัส คัลเลอร์ สีผมยอดนิยม
วัดพระธรรมกายและพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย
เป็นของจริงที่ดีจริงที่แท้จริง
เป็นเพชรเม็ดงามของวงการพระพุทธศาสนาในยุคนี้
ที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนาออกไปทั่วโลก
เมื่อวัดพระธรรมกายสิ้นไปจากประเทศไทย
ไม่เหลือซาก ลองคิดภาพดูสิครับว่า

เรื่องเหล่านี้ที่วัดพระธรรมกาย
อานุภาพของพระเดชพระคุณหลวงพ่อหลวงปู่คุณยายและหลวงพ่อ
มีมากมายและมีเยอะจริงๆ
ผมต้องการให้พี่น้องคนวัดพระธรรมกาย
ซึ่งมีประสบการณ์โดยตรงเจอเข้ากับตัวเองเนี่ย

นำความจริงนำความดีนำสิ่งที่เราได้รับจากครูบาอาจารย์
โดยตรงเนี่ยมาบอกมาเล่าเถอะครับ

แล้วก็จริงแล้วเคยเป็นแขกรับเชิญในรายการเราใน
รอบก่อนหน้านี้ที่ว่าจะมีการดำเนินการกับพระธรรมชโยนะคะ
ก็เคยมาดีเบตในรายการเราด้วยกับอาจารย์มโนนะคะ

มารอบนี้หลายคนอาจจะแปลกใจว่า
ไปออกมาทุกรายการทำไมรายการนี้เคยมาออกถึงไม่ถึงไม่เชิญคุณไอมาออก
ถ้าถามว่าตั้งใจไหมก็ก้ำก้ำกึ่งกึ่งค่ะคุณผู้ชม เพราะคำตอบในช่วงที่ผ่านมาของคุณไอเพชรทองนี่เราก็ไม่แน่ใจเอ๊ะคุณไอกำลังพูดในลักษณะไหนกันแน่ จนกระทั่งคุณ
พีคมากจนกระทั่งโดนเรียกเข้าไปนะคะโดนเรียกเข้าไปแล้วก็ถูกห้ามอยู่หลายอย่าง
ดิฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่มาวันนี้หรือว่าออกสื่อหลังจากที่โดนทางการเรียกแล้วเนี่ย
คุณไอต้องการอะไรหลังจากนี้ต่อไปนะคะ

ประธานองค์กรพลังชาวพุทธกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายคุณไอเพชรทองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตำแหน่งนี้นี่ใช้มานานยังคะที่ให้เราแนะนำแบบนี้เนี่ย

ปีหนึ่งที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นทำไมต้อง
เราจะแนะนำว่ายังไงดีคุณไอจะเป็นใครดี
ถ้าแนะนำให้ตรงที่สุดก็คือ
ลูกศิษย์ที่มีความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์

เพราะที่ออกมาก็คือเรื่องความกตัญญูอย่างเดียว
กรยานมิตรวัดพระธรรมกายแปลว่าอะไรตอนนี้คืออะไรคะ
คือคุณไอเป็นใครกับวัดพระธรรมกายตอนนี้คะ?
ก็เป็นลูกศิษย์เป็นคนที่ไปทำบุญ
เป็นคนที่ไปทำบุญนอกนั้นไม่เป็นอะไรเลยครับ

ตอนเริ่มต้นเข้าไปเนี่ย
คือวัดพระธรรมกายมีชื่อในทางลบ
วบคู่กับชื่อในทางบวกมาหลายสิบปี

คุณไอเข้าไปรู้อยู่แล้วว่า ทางลบมีอะไรบ้าง

คือผมเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรง่าย

ผมก็เห็นว่าสิ่งที่เขาพูดกับความเป็นจริงมันคนละเรื่องกัน
แล้วก็เลยเริ่มเริ่มทำเริ่มปฏิบัติตามที่ครูบาอาจารย์สอน
แล้วก็ได้ผลจริงๆผมผมพิสูจน์กับตัวเอง
ผมถึงรู้สึกว่าสิ่งที่ข้างนอกพูดเนี่ยมันเป็นความเข้าใจผิด
อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะออกมานอกจากความกตัญญูแล้วนะครับ
ผมมีความรักในพี่น้องคนไทยทุกคนที่เป็นชาวพุทธ ค่ะ
คือไม่อยากให้เขาเข้าใจผิดแล้วหลงด่า
หลงประนามโดยที่ไม่รู้ความจริงว่าเป็นยังไง
แล้วจะแบกบาปนะครับผมผมกลัวตรงนั้น
ที่คุณไอบอกว่าออกมาเพราะความกระตันอยู่

หรือกระตันอยู่ต่อพุทธศาสนาหรืออะไรคะ?
คือโดยจริงๆแล้วถ้าดูผิวเผินเหมือนกับผมกตัญญูต่อหลวงพ่อธรรมชโย

แต่จริงๆแล้วเหนือไปกว่านั้นคือผมกตัญญูต่อพระพุทธศาสนา
เพราะอย่าลืมว่าผมเข้าวัดในประเทศเนี่ย

หลวงพ่อเป็นหนึ่งในวัดที่ผมเข้า
แต่สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นการทำให้พระพุทธศาสนาเนี่ย

ถ้าที่ฉันถามว่าคุณไอเพชรทองเนี่ยเป็นลูกศิษย์วัดไหน

งั้นก็ไม่ใช่ทุกวัดสิถ้าคุณไอจะบอกว่า
ถ้าจะไปพูดแทนพระพุทธศาสนาหรือบำรุงรักษาพุทธศาสนาเนี่ยก็
ก็คงไม่ได้พูดแทนทุกวัดเวลามีเรื่องใช่ไหมคะ
ครับคือถ้ามีเรื่องผมก็ต้องพูดทุกวัดอยู่แล้ว
แต่ว่าโดยหลักก็คือผมมาที่วัดนี้เยอะที่สุด

แต่ความรักที่ผมมีต่อพระศาสนานี่

ผมไปทอดกระถิ่นทุกจังหวัดนะครับที่ผมไปได้
แล้วทำไมคุณไอไม่ให้ใช้ว่าลูกศิษย์วัดพระธรรมกายแล้วล่ะ

กัลยาณมิตรมันเป็นคำที่เรียกคนวัดพระธรรมกายอยู่แล้ว อ๋อ

คือที่ที่ฉันตั้งข้อสังเกตแบบนี้เพราะเวลาเรา
ไม่ว่าเราจะเจอคุณองค์อาจคุณกันนิกา
หรือว่าคณะศิษยานุสิตเนี่ยนะคะ
เราก็จะแนะนำนี้ว่าเป็นศิษยานุสิตเป็นลูกศิษย์วัดพระธรรมกาย
คือนั่นอาจจะเป็นสำหรับคนที่อยู่ข้างใน
แต่ผมนี่คือเป็นนักธุรกิจแล้วไปทำบุญที่นั่น
เริ่มต้นก็มาจากรายการหนึ่งก็ใช้คำว่ากัลยาณมิตร
มันก็เลยติดมาอย่างนี้ฮะ จะเป็นลูกศิษย์ก็ได้ครับ อ่า
คุณไอ จนถึงตอนนี้เนี่ยเวลาพูดเนี่ยดิฉันสามารถอ้างได้ไหมว่าคุณไอคือลูกศิษย์วัดแล้วพูดแทนลูกศิษย์วัดพูดแทนวัด อืมคือถ้าอ้างอย่างนั้นคงไม่ได้ผมมาในนามส่วนตัว ค่ะ
แต่พูดในฐานะที่เป็นลูกศิษย์แต่ไม่ได้เป็นตัวแทนลูกศิษย์
เวลาคุณไอออกมาพูดเนี่ยนะคะคุณไอต้องต้องปรึกษาใครก่อน
แจ้งใครก่อนขออนุญาตใครก่อนไหมของวัด

ไม่ใช่เพิ่งรอบนี้กี่รอบที่ผ่านมาก็คือพูดก็คือมาเองตัดสิน
เองตัดสินใจเองบางเรื่องถ้าต้องขอข้อมูลบ้าง
ค่ะ ถึงจะขอข้อมูลจากพระที่เราเคารพนับถือ
ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณไอพีคมากเลยนะ
ตีคู่มากับข่าววัดเลยนะคะ แล้วดิฉันพูดแบบตรงไปตรงมา ครับ
คือข่าวของคุณไอที่พีคเนี่ยด้านลบแทบทั้งสิ้น

จนกระทั่งแม้กระทั่งข่าวออกมาว่าเขาไม่เอาคุณไอแล้ว

มันเป็นการเข้าใจผิดกันแล้วก็มันเป็นเรื่องที่
คือผมบังเอิญไปเตือนน้องคนหนึ่ง ว่าอย่าทำบางสิ่งที่มันไม่เหมาะสม ค่ะ
น้องคนนั้นบังเอิญเขาอยู่ในกลุ่มวัยรุ่นซึ่งอาจจะยังคิดไม่รอบคอบ
ก็เลยเอาประเด็นที่ผมไปถกกับคุณอุ๋ยน้องอุ๋ย
ว่าเออผมแพ้นะออกมาพูดแล้วก็พูดแต่ละครั้งก็โง่
ทำให้วัดเสีย ก็เลยไปเป็นประเด็น
เขาขอบคุณเขาให้กำลังใจทั้งพระทั้งโยม
เพราะว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันแลกด้วยชีวิต

คือเวลาผมมีปัญหาปุ๊บตอนหลังผมก็จะส่งจดหมายไปในห้องไลน์เลย

เพราะสิ่งที่ผมทำเนี่ยมันหายาก
ดิฉันลองมองในแง่ร้ายก่อนนะคะ
ถ้าคุณไอมองแบบนั้นเป็นไปได้ไหมว่า
อาจจะเป็นการรักษามารยาทรักษาน้ำใจกัน
แต่เขาก็ไม่ได้อาจจะพอใจคำตอบ
หรือผลการดีเบตหรือแม้กระทั่งการให้ข่าวบทบาทของคุณไอนอกวัดนะคะ

เขาพอใจหรือไม่พอใจคุณไอจะยืนยันได้เหรอคะ
ผมคิดว่าในสิ่งที่ผมทำมันมีหลายครั้งหลายกรณี
บางกรณีเขาอาจจะไม่พอใจ บางกรณีเขาพอใจ
แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะพอใจเพราะถือว่า
ผมมาทำหน้าที่ในสิ่งที่เหมือนกับเอาหัวใจมาแลก
แต่แน่นอนครับผมเชื่อว่าสังคมที่ยังไม่รู้ความจริงว่าเป็นยังไงเนี่ย
เขาพิพากษาผมไปแล้วว่าโง่ ได้เงินอยากดัง
แต่ผมถือว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ยผมทำด้วยหัวใจ
เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าสิ่งที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้ ทำเพื่ออะไรเพื่อใคร
เอาอย่างแรกก่อนจริงไหม เราก็ถามคนในวัด
นักข่าวอย่างเราก็ถามคนในวัด เขาก็ไม่ได้
เขาไม่ได้อยากให้คุณไอพูดนะโดยเฉพาะช่วงนี้

คือมันเป็นสองกรณีคือบางคนเขาก็โอเค บางคนก็ไม่อยากให้พูด
แต่ผมถือว่าคนที่รู้จักวัดพระธรรมกายเนี่ยเขาหาคนที่จะพูดมาบอกเขาเนี่ยแทบจะไม่มี
แล้วในเมื่อผมยังต้องอยู่ในสังคม ผมยังต้องอยู่ข้างนอก
ผมก็ต้องให้สังคมรู้จักผมในมุมที่ถูกต้อง
ไม่ใช่มองผมเป็นตัวประหลาดไม่ใช่มองคนวัดพระธรรมกายว่าเป็นมนุษย์ดาวอังคาร ที่สัมผัสไม่ได้
แล้วยิ่งนานวันก็กลายเป็นมนุษย์ดาวพลูโต
ผมอยากกลายเป็นมนุษย์โลกที่ผมทำความดี หลวงพ่อสอนสิ่งที่ดี
คนข้างนอกก็ควรจะรู้ว่าผมทำดีไม่ใช่ว่าไปมองผมเป็นตัวประหลาด

ผมไม่ต้องการให้เป็นอย่างนั้นผมถึงต้องออกมาพูด

คุณไอคิดว่าตลอดระยะเวลาในช่วงนับตั้งแต่ประกาศมาตรา สี่สิบสี่
แล้วก็ออกมาเป็นคำสั่งคอสชเนี่ยนะคะ คุณไอคิดว่าคำพูดของคุณไอผ่านสื่อ
ทำให้คนคิดว่าคนในวัดพระธรรมกายเป็นคนธรรมดาเหรอ?

มันยิ่งทำให้เกิดภาพความไม่ธรรมดาไม่ปกติของคนในวัดหรือเปล่า

แต่มันคือความจริง แล้วถ้ามันคือความจริงจะให้ผมพูดเป็นอย่างอื่นได้ยังไง
ผมพูดความเป็นจริงและความเป็นจริงที่ผมพูดก็ไม่ได้แปลกประหลาด
ที่คนไทยเราทุกคนก็สัมผัสอยู่ ผมพูดความจริง
คุณไอมั่นใจทุกครั้งที่ออกสื่อมั่นใจทุกครั้งที่ให้สัมภาษณ์
มั่นใจทุกครั้งที่เดินทางไปที่ไหนก็แล้วแต่
แล้วก็ไปทำบทบาทที่คุณไอทำมาตลอดช่วงสองสัปดาห์นี้เลยเหรอคะ
คือผมไม่ถึงขนาดว่าจะทำเพื่อที่จะให้ตัวเองมีชื่อเสียง
หรือมั่นใจอย่างนั้น แต่ผมทำเท่าที่จำเป็น
เพราะว่าผมถือว่าโอกาสนี้เป็นโอกาสที่ผมต้องพูดความจริง
เพื่อให้สังคมรับรู้ เมื่อผ่านเหตุการณ์นี้ไปแล้ว
สิ่งที่ผมพูดเวลามันจะพิสูจน์ได้
แล้วคนอื่นที่จะมาพูดต่อจากผมเนี่ยเขาจะทำได้ง่าย
เพราะผมปูทางไว้แล้ว
จริงไหม ที่ ไม่ว่าจะเป็นพระหรือบางทีที่ฉันไม่แน่ใจว่ามีใครบ้าง
แต่แน่นอนคำพูดอาจจะละมุนละม่อมกว่าที่ที่ฉันพูดนะคะ
ไม่ได้เห็นด้วยแล้วก็ไม่ได้อยากให้คุณไอออกมาพูดลักษณะแบบนี้

แต่ว่ามาพูดในนามของคนในวัดเนี่ย
จริงไหมที่มีการเคยคุยกัน
ไม่ว่าจะเป็นผ่านทางโทรศัพท์หรือพูดกันต่อหน้าก็แล้วแต่ว่าไม่อยากให้คุณไอพูดแล้ว
คือจริงๆเวลาผมจะมาออกเนี่ยก็จะมีพระอาจารย์รูปหนึ่งที่ผมเคารพนะครับ
บางทีท่านก็บอกว่าอย่าไปเลยสถานการณ์ช่วงนี้ไม่ดี

แต่ทีนี้ผมถึงบอกว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยครับคุณจอมขวัญ
รายการต่างในวัดมันก็มีซึ่งทุกคนก็รู้ก็เห็น
เพียงแต่ว่ามันต่างกันตรงที่ว่าเมื่อผมมาพูดอย่างนี้
ก็มีคนที่สามารถถามผมได้ว่าอย่างนี้แปลว่าอะไร
ผมก็จะได้อธิบาย แต่การที่เขาไปดูใน YouTube
การไปดูที่เขาไปดูในเอ่อในสื่อเนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์ถาม
เพราะฉะนั้นผมถือว่าการที่ผมมาพูดเนี่ย
แต่คนอื่นได้ถามผมว่าพูดอย่างนี้แปลว่าอะไร

ไม่ว่าจะเป็นพระหรือว่าคณะลูกศิษย์เองเนี่ย

เคยมีบอกให้หยุดและไม่ใช่ห้ามเฉพาะผม

เอาช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยค่ะช่วงสัปดาห์นี้
มีคนเคยขอให้พอแล้วพี่ไอพอแล้วขอมีไหมคะ?

ผมตอบว่าถ้าผมไม่ออกแล้วจะยังไง

ไม่รู้จะคุยกับใครแล้วเขารู้สึกดีกับวัดธรรมกายไหม

แต่การที่ผมออกมาพูดอย่างน้อยมันมีคนบางกลุ่มที่ฟังผมแล้วเข้าใจ
เขาก็จะเห็นว่าเออมันมีมันมันมีเหตุมีผล ค่ะ

แต่คุณไอว่าคุณไอดังไหมล่ะที่ออกมาในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาดังแล้วหรือยัง
คือถ้าเป็นการดังแบบในทางลบที่สังคมเข้าใจตอนนี้ หรือว่าคนวัดพระธรรมกายเข้าใจเนี่ย
ผมก็เข้าใจได้ผมยอมรับได้เพราะนั้นไม่ได้เหนือความคาดหมายที่ผมคิดไว้อยู่แล้ว
คุณไอคะในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เนี่ยนะคะ
สิ่งที่สะท้อนมาถึงตัวคุณไอคำพูดไหนหรือข้อความไหน ที่ทำร้ายจิตใจคุณไอที่สุด
ถ้าเยอะที่สุดก็คือหาว่าผมเป็นหนอน
หาว่าผมอยากดังนี่แหละสองสองอย่างเนี้ยซึ่งผมก็รู้ตัวเองดี
มันดังกว่านะครับ แต่การออกมาอย่างนี้ฝ่ายที่ไม่เข้าใจก็กลด่า
พี่น้องที่เป็นวัดกันเองบางคนนะครับ ก็ไม่เข้าใจถึงเจตนา
ผมอยากดังไปเพื่ออะไรอย่างนั้นแต่สิ่งที่ผมต้องทำ
เพราะผมไม่อยากให้ พี่น้องที่หลงด่าหลวงพ่ออยู่เนี่ย ทำบาปต่อไป
ก่อนจะพักกลางรายการคำถามสุดท้ายของช่วงนี้คือ
ตอนที่ดีเบตผ่านสื่อกับคุณอุ๋ยบูดาเบรสนะคะครับ

ผมคิดผมว่าผมพูดความจริง ถ้าความจริงคือแพ้ก็คือแพ้ไม่เป็นไร
พักสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสิ่งที่พูดถึงพระธรรมชโยเนี่ยนะคะ
ที่คุณไอพูดเนี่ยเชื่ออย่างนั้นจริงหรือ
ที่บอกว่าตัวเองโดนคุณสัยอยู่ตอนนี้เนี่ย

และที่เป็นอยู่ทั้งหมดในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เนี่ย
ยังจะเป็นแบบนี้ต่อไปและคิดว่าดีกับวัด
หรือแม้กระทั่งดีต่อพระธรรมชโยเหรอ?

คุยกันต่อนะคะคุณผู้ชมคะมันมีคำเรียกเล่นๆเลยนะคุณไอว่า
ตกลงแล้วตอนนี้คุณไอเนี่ยถ้าจะบอกว่าเป็นสิทธิ์วัดพระธรรมกาย
คือโดยพฤติกรรมก็คงใช่ใช่ไหมคะ

ก็ไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่าไม่ได้พูดแล้วทำให้
หลวงพ่อเสียหายเพียงแต่ว่าความจริงที่พูดเนี่ย
อาจจะทำให้หลายคนกังวลกังวลว่า

แต่ผมถือว่าถ้าเราจะออกมาสู่สังคมเนี่ย

สังคมจะได้สัมผัสเราได้แบบแบบที่แท้จริง
แล้วเขาจะได้ไม่ต้องระแวงไม่ต้องเคลือบแคลง
คุณไอตอนที่เข้าไปค้นหาตัวพระธรรมชโยเนี่ยนะคะ

คือถ้าสมมุติเราพูดแบบภาษาเร็วนะคุณไอจะบอกว่า

ผมเคยสัมผัสได้ถึงความที่ท่านมีคุณวิเศษ
ทีนี้พระซึ่งมีคุณวิเศษเนี่ยก็สามารถทำอะไรก็ได้หลายอย่าง
ในสิ่งที่ คนปกติทำไม่ได้กัน

ก็หนึ่งในล่องหนการเข้าฝันการรู้วาระจิต
การเรียกลมเรียกฝนหรือการที่เข้าไปดูนรกดูสวรรค์เขาทำได้ทั้งนั้น
คือนั่นหนึ่งในเขาเรียกว่าพุทธานุภาพ
ซึ่งเหมือนพระพุทธเจ้าเปิดเปิดนรกเปิดสวรรค์ให้เราดู

แต่ผมไม่ ได้บอกว่าหลวงพ่อเหมือนพระพุทธเจ้านะครับ ค่ะ อ่า เข้

แล้วในวัดพระธรรมกายก็พูดเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องปกติ
รายการอนุบาลโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันก็พูดถึงเรื่องแบบนี้
คนพูดคือใครก็หลวงพ่อพูดเอง
แต่มันไม่ใช่เรื่องปกติถ้าคนที่ไม่ใช่สิทธิ์วัดพระธรรมกายฟัง

คือคือผมว่าข้างนอกนี่ก็ยิ่งกว่านี้นะครับ
อย่างริวจิตสัมผัสอย่างคนตายไปแล้วมาเข้าฝัน
ว่าใครเป็นคนฆ่า ระลึกชาติได้ที่นครสวรรค์

เพียงแต่ว่าพออะไรที่เกี่ยวกับวัดพระธรรมกายเนี่ย
จะมองว่าเฮ้ยงมงายซึ่งมันไม่เป็นธรรมไงครับ

คือคุณวิเศษเหล่านี้เป็นอย่างนี้ผมก็ไม่กล้ายืนยัน
ผมไม่กล้ายืนยันจริงๆ แต่ผมรู้ว่าท่านมีคุณวิเศษ ค่ะ
คุณไอบอกว่าพระธรรมชโยเป็นพระอรหันต์ถูกไหมคะ
ผมพูดอย่างนั้นจริงแต่เป็นความคิดของผมโดยส่วนตัว
ผมมั่นใจว่าท่านเป็นถึงถ้าท่านไม่เป็นพระอรหันต์อรหันต์เนี่ย
ท่านก็ต้องมีคุณวิเศษที่ที่เหนือกว่า คนปกติ
เพราะว่าสิ่งที่ท่านนั่งสมาธิมาเป็นเวลาประมาณ สี่ห้าสิบ ปีเนี่ย
แล้วท่านได้วิชาธรรมกาย ซึ่งเป็นวิชาของหลวงปู่สดวัดปากน้ำภาษีเจริญ
ได้วิชาธรรมกายเนี่ย ในนั้นก็บอกว่าสามารถไปดูนรกไปดูสวรรค์
สามารถที่จะรู้วาระจิต สามารถที่จะทำอะไรได้เยอะแยะวิชาธรรมกาย
ผมก็ยืนยันตามวิชาธรรมกาย
คุณไอคิดว่าพระธรรมชโยเป็นพระอรหันต์หรือเปล่าคะ

คนอื่นในวัดพระธรรมกายคิดอย่างคุณไอไหมคะ
ผมมั่นใจว่าเขาคิด เพียงแต่ว่าเขาไม่กล้าพูด
ผมกล้าพูดและไม่กลัวโดนด่า เพราะนี่คือความคิดของผม หลวงพ่อไม่ได้บอก

ผมไม่ต้องการให้พี่น้องคนไทยซึ่งเข้าใจหลวงพ่อผิด แล้วมาทำร้ายมาด่ามาประนามด้วยวจีกรรมต่างๆเนี่ยต้องแบกบาป
ผมถึงได้ออกมาพูดพูดเพื่อให้ได้ฉุกคิดว่า ถ้าท่านไม่เป็นพระที่มีคุณวิเศษบางอย่าง ท่านจะสามารถ สร้างวัดพระธรรมกายให้ใหญ่ขนาดนี้ บวชพระทิ้งได้เป็นแสน สามารถขยายสาขาไปทั่วโลก เพื่อนำศาสนาพุทธออกไปทั่วโลกเนี่ยถ้าท่านไม่มีบารมี ท่านไม่มีสิ่งที่เอ่อเป็นคุณวิเศษเนี่ยท่านจะทำอย่างนี้ได้ยังไง
คุณไอมองว่าพระธรรมชโยนะมีบารมีถึงทำได้ขนาดนี้ แต่คนอื่นมองว่าพระธรรมชโยมีอำนาจเงินมากกว่าบารมีนะคะถึงทำขนาดนี้ ใช่ครับ
เงินมีเงินอย่างเดียวไม่สามารถทำได้นะครับ มีพระหลาย ๆ รูปที่มีปัญหาเรื่องเงิน แต่ก็ไม่สามารถนำมาสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์กับคนจำนวนมากได้ขนาดนี้ อะ
เคยเคยได้ยินไหมครับบางคนอยากจะสร้างโบสถ์ มีเงินจริงแต่บุญไม่ถึงก็สร้างไม่ได้นะครับ
ค่ะ ดิฉันไม่ไม่ได้พูดถึงสิ่งปลีกย่อยแต่ดิฉันกำลังจะบอกว่านอกจากมีเงินแล้วยังบวกอื่นๆอีกที่คนนอกวัดคิดว่าที่ใหญ่ขนาดนี้น่ะใหญ่มาได้อย่างไร
คุณไอไม่ได้รู้สึกสงสัยหรือ คิดจะตั้งคำถามหรือแม้กระทั่งตรวจสอบเลยเหรอคะว่ามาถึงจุดนี้ได้เนี่ยจะแค่โดนกลั่นแกล้งเหรอคะไม่ได้

คือที่ผมสามารถตอบได้ว่าเป็นยังไงเนี่ยเพราะว่าผมไปอยู่อย่างน้อยสิบปีสิบปีนี่หลวงพ่อ ทุกวันลงมานั่งสมาธิสอนเราเรื่องต่างๆสัมผัสกันอยู่ทุกวันทุกวันปีหนึ่งมีสามร้อยหกสิบห้าวันถ้าสิบปีก็กี่วันล่ะครับแล้วทุกวันก็เป็นอย่างนี้
เมื่อเราพิสูจน์ด้วยตัวเองมาเป็นเวลาสิบปี หลวงพ่อก็ทำอย่างนี้ แล้วแล้วเราจะไปเชื่อข่าวลือหรือข่าวที่ใส่ร้ายท่านได้ยังไงในเมื่อเราพิสูจน์ด้วยตัวเอง และส่วนใหญ่คนที่ใส่ร้ายท่าน คนที่กล่าวหาท่าน ก็ล้วนแล้วแต่ไม่เคยไปที่วัด แต่ดูจากสื่อดูจากเรื่องที่พูดต่อๆกันมา แล้วระหว่างตัวเองค่ะ ที่ไปพิสูจน์กับเรื่อง

อยู่หรือไม่อยู่อยู่แล้วมี มีความวิเศษทำให้บางตามองไม่เห็น
คือยังไงตอนนี้สถานะของหลวงพ่อน่ะคือยังไงคะ
คือสถานะข้อเดียวกันคือสิทธิ์ทุกคนไม่เคยเห็นท่านเลย
ไม่เคยเห็นไม่เคยรู้ว่าท่านอยู่ที่ไหน ค่ะ
ไม่ไม่รู้จริง ๆ อันนี้ตอบกันตรงไปตรงมาว่าไม่รู้จริง ๆ
วัดพระธรรมกายมีหรือไม่มีพระธรรมชโยเนี่ย มีผลไหมคะ?
มีผล หมายถึงว่าตอนท่านมีชีวิตอยู่นะครับมีผล
หมายถึงสมมุตินะคะสมมุติถูกจับตัวได้

มีผลแน่นอนเพราะว่าลูกศิษย์ไม่ยอมแน่นอน
เรื่องนี้ผมผมรู้ดีผมรู้จากความ รู้สึกเลยคำว่า

คือทุกคนมั่นใจว่าท่านโดนกลั่นแกล้งท่านโดนใส่ร้าย
ท่านได้รับความอายุติธรรม
ท่านในวัดได้ก็ไม่ยอมไปเพราะท่านเป็นพระอาพาธ

คุณไอที่คุณไอพูดจนกระทั่งโดนเชิญตัวไปเนี่ยนะคะ

เขาห้ามคุณไอแค่ไม่ไปตลาด
แล้วก็ไม่ให้คือไม่ให้ไปแถวนั้นแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็ไม่ให้มีการแถลงข่าวแล้วเนี่ย

เขาก็บอกแค่ว่าขอความร่วมมืออย่าไปแถลงข่าวที่ตลาด
แล้วก็อะไรที่เป็นการขัดขวางเจ้าหน้าที่ก็อย่า ทำ ค่ะ
ซึ่งผมก็ว่าก็แฟร์ผมก็ไม่ทำ ไม่มีไม่
ไม่ได้มีความรุนแรงอะไรทั้งสิ้นครับ
และการที่คุณไอมาพูดถึงการใช้มาตรา สี่สิบสอง
หรือแม้กระทั่งพระธรรมชโยถูกกันแกล้งต่างนานา

คือนั่นมันเป็นเรื่องที่สังคมทั่วไป
คือคุณจอมขวัญคิดว่าลูกศิษย์คิดยังไง

ทำนี้มันเป็นการยั่วยุหรือไม่มันเป็นพูดความรู้สึกที่ไม่ได้ไปต้องการให้คนอื่นคิดอย่างเรา ถ้าเจอหน้านายกประยุทธ์หรือเผอิญ

อยากจะบอกนายกว่าผมรักและเคารพท่าน
แล้วก็วันนี้อยากจะร้องเพลงให้ท่านฟังสักท่อนได้ไหมครับ

ก็ท่อนสั้น ๆนะครับว่า
ฉันรักเธอเท่าฟ้า

มันเป็นเนื้อเพลงของคุณสายันสัญญา แล้ว
แต่ก็สื่อไปถึงนายกประยุทธ์

คุณไอที่ทำมาทั้งหมดจนถึงตอนนี้เนี่ยนะคะ
รู้ใช่ไหมคะว่า มันมีส่วนในการ บั่นทอนความน่าเชื่อถือของตัวคุณไอเอง
คือผมมั่นใจว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยคือความจริง
ความจริงผมพูดวันนี้ผมกลายเป็นตัวตลก
ผมกลายเป็นคนที่ไม่น่าเชื่อถือผมกลายเป็นคนงมงาย
แต่สักวันเมื่อเหตุการณ์มันผ่านไป
มันเกิดการเปิดเผยขึ้นมา ทุกคนจะรู้ว่าอ๋อคุณไอพูดจริงตั้งแต่แรก

ผมขอนิดเดียวผมขอยืนยันว่าที่สังคมเข้าใจหลวงพ่อ
หลวงพ่อว่าเป็นยังไงเนี่ยผมขอยืนยันว่าเป็นการเข้าใจผิดครับ

คุณผู้ชมคะตั้งแต่วันจันทร์หน้าเป็นต้นไป
รายการถามตรงๆจะไปอยู่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ห้าโมงครึ่งทุกเย็นนะคะจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ

โปรดติดตามตอนต่อไป